วันนี้มีการแถลงตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่ม สี่ รายนะคะ
ทั้งหมดกลับจากต่างประเทศโดยแพทย์หญิงพันประภา
ยงตระกูลผู้ช่วยโฆษกสบคแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยค่ะ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มสี่รายนะคะ
เป็นผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศเข้ามาพักในสถานที่กักกันของรัฐ
ได้แก่กลับจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยหนึ่งรายเพศหญิงนะคะสามสิบเจ็ดปีอายุ
อาชีพพนักงานนวด กลับจากตุรกีสองรายนะคะ เป็นชายอายุ สิบแปด ปีและ สิบเก้า ปีเป็นนักศึกษา
และซาอุดิอาระเบียหนึ่งรายเป็นชายอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นนักศึกษาเช่นกันค่ะ
และวันนี้มีผู้รักษาหายเพิ่มสองรายโดยไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สามพันแปดสิบเอ็ด ราย รักษาหายแล้ว สองพันเก้าร้อยหกสิบสาม ราย
รักษาตัว หกสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตสะสม ห้าสิบเจ็ด รายนะคะ
ส่วนที่มีข่าวว่าโฆษกกระทรวงสาธารณสุขกัมพูชาแถลงพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นชายชาวกัมพูชาที่เพิ่งจะเดินทางกลับจากโรงเรียนสอนศาสนาในจังหวัดยะลาประเทศไทย
โดยพบว่าชายคนดังกล่าวได้ขึ้นรถตู้พร้อมผู้โดยสารรวมสิบคนจากจังหวัดยะลามา
ยังจุดผ่อนปลนช่องทางบ้านโอเบยจอนบ้านโนนหมากมุ่น
ตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะ
เพจโควิด สิบเก้า Thailand Face Today โพสต์ค่ะ
ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขยังไม่ยืนยันว่าข่าวการพบคนกัมพูชาติดเชื้อจากฝั่งไทย
ยังไม่พบนะคะล่าสุดเนี่ยยังไม่พบข้อมูล
แต่ว่าด้วยความไม่ประมาทเนี่ยได้มีการไล่สืบสวนโรค
ทั้งกับคนขับรถตู้ก็ดีหรือผู้ที่ร่วมเดินทางแล้วด้วยนะคะ
ขณะที่การประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร
เตรียมคลายล็อกระยะที่สามแล้วนะคะ ที่มีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นประธาน โดยที่ประชุมค่ะ
มีมติเตรียมให้ สิบเจ็ด สถานที่และกิจกรรมกลับมาเปิดทำการ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งทั้งหมดก็จะเป็นกิจการและกิจกรรมที่สบคเนี่ยก็เคยแถลงออกไปแล้วล่ะ
ก่อนหน้านี้ แต่ว่ากทมเขาจะมีการเพิ่มเติมค่ะ
โดยเฉพาะร้านอาหารที่ให้รับประทานอาหารร่วมกันได้โดยไม่ต้องมีฉากกั้น
แต่แต่นะคะต้องเว้นระยะห่างหนึ่งเมตร
ที่นั่งยังต้องจัดแบบไม่หนาแน่นจนเกินไปนะคะ
และทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องมีมาตรการคุมเข้มในการป้องกันโควิด สิบเก้า ระบาด
ระลอกที่สองด้วย นะคะกรุงเทพมหานครเองยังขอความร่วมมือประชาชนทุกคนค่ะ ค่ะ
หรือว่าจดบันทึกประวัติการให้บริการ
กิจกรรมที่ไม่ดำเนินการตามมาตรการด้วย อย่าลืมนะคะผ่อนคลายมาตรการแล้วแต่การระบาดระลอกสองเป็นไปได้แล้วก็สามารถจะเกิดขึ้นได้ยังคงต้องช่วยกันเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ